เพื่อเอาใจน้องหนูเด็กกันหน่อยในวันเด็กแห่งชาติ
เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทำเนียบรัฐบาล

ไฮไลท์ก็อยู่ที่เก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ที่จะมีหนูน้อยได้ไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้ด้วย
เอาไปติดตามความเคลื่อนไหวและบรรยากาศกัน
กับคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากที่ธรรมเนียบรัฐบาลเชิญครับ

นะคะมาในธีมเด็กไทยใจอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ซึ่งมีน้องๆจำนวนมากหลั่งไหลกันมา
เพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมาย
รวมถึงของรางวัลมากมายที่รอแจกน้องอยู่
เห็นแล้วก็ทุกคนต้องอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ
คือคักแค่ไหนนะคะดูได้จากภาพที่เด็กจำนวนมากทยอยเข้ามากันทันที
ที่รั้วธรรมเนียบรัฐบาลเปิดตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา
เพื่อที่จะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ค่ะ

ก็คือเจ้าหุ่นไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่าง
ที่ตั้งอยู่บริเวณสนามย่าด้านหน้าตึกสันติมัยตรี
ก็ได้รับความสนใจจากเด็กมารอต่อคิวถ่ายรูปกันจำนวนมากค่ะ

พี่ๆจากกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เขานำมาจากอุทยานไดโนเสาร์โลกภูกุ้มข้าว
หรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาลสิน
และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
โดยทุกตัวนะคะเป็นสายพันธุ์ที่พบในประเทศไทย
รวมถึงยังมีซุ้มต่างที่มาจัดแสดงให้เด็กได้ร่วมกิจกรรม
และมีของรางวัลมอบให้จำนวนมากค่ะ
ติดกันบริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
ยังมีการจัดแสดงรถแข่งขนาดจิ๋วสมัยโบราณ

ที่ทำขึ้นจากทั้งเหล็กและกระดาษค่ะ
ก็เป็นที่ชื่นชอบจากเด็กเช่นกัน

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

ให้น้องได้ร่วมถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ก่อนที่ลุงตู่ตัวจริงจะมาที่นี่นะคะ
ในเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ค่ะค่ะก่อนที่พลเอกประยุทธ์นะคะ
จะขึ้นไปยังห้องทำงานบริเวณชั้น๒

เพื่อรอรับกับเด็กและเยาวชน ยี่สิบเอ็ด คน

รวมถึงเด็กพิเศษหรือเด็กด้อยโอกาส

และทุกคนนะคะก็จะได้นั่งเก้าอี้ทำงาน

ซึ่งถือเป็นไฮไลท์งานของวันเด็กที่นี่ค่ะ

นักวิทยาศาสตร์ หน้าตึกบัญชาการหนึ่ง

ชอบกอดคุกกี้ไหม ชอบ ไหนไหนจำความขวัญวันเด็กปีนี้ได้ไหม

ครับ เด็กเยาวชน จิตอาสา ร่วมพัฒนาชาติ
นี่ก็คือบรรยากาศที่เห็นด้านหลังสดๆขณะนี้นะคะก็คือกิจกรรมที่น้องๆมากมายนะคะได้ร่วมกิจกรรมที่พี่ๆที่ทำเนียบรัฐบาลเขาจัดไว้ให้ค่ะอย่างที่นี่นะคะก็คือกิจกรรมเพนหน้าติดกันนะคะก็คือกิจกรรมขององค์กรสวนสัตว์ค่ะที่จะมีการให้เล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัลของรางวัลที่ได้ก็จะเป็นนั่น
ค่ะ ตุ๊กตาหลากหลายทั้งหลายนะคะ ที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆ ซึ่งการตอบคำถามนะคะ ก็เป็นในเชิงให้ความรู้ด้วยค่ะ ค่ะถัดมาอีกทีนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูซุ้มข้างๆ ก็ยังมีของ กิจกรรมให้น้องๆได้ร่วมกิจกรรมมากมายค่ะ
ซุ้มนี้ก็จะเป็นของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ซึ่งซุ้มนี้นะคะยังมีซุ้มใหญ่ที่เป็นด้านหลังอีกนะคะซึ่งมีรางวัลตั้งแต่ใหญ่จนถึงเล็กตั้งแต่จักรยานกระติกน้ำหรือถุงผ้าต่างๆนะคะซึ่งรวมของรางวัลรวมแล้วนะคะกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นเลยทีเดียวค่ะ
และอย่างที่บอกนะคะว่าใครได้มาร่วมกิจกรรมที่นี่นะคะก็เหมือนอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งซึ่งแน่นอนก็ทำให้น้องๆที่นี่นะคะมีความสนุกสนานมากมายที่ได้มาร่วมกิจกรรมสำหรับที่นี่ค่ะ
ยังไงช่วงนี้ดิฉันจริยาสิริสันคงขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอไปดูกิจกรรมกับน้องๆที่ว่าเขาทำยังไงกันบ้างค่ะ
ขอบคุณครับเด็กหญิงจริยาทีมข่าวของเราก็ไปแหมเพ้นแก้ม
อยากไปเล่นกับไดโนเสาร์บ้างมันขยับได้ด้วย
คุณไปได้นะผู้ใหญ่ก็ไปเล่นได้ ถูกต้อง